คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ที่ลบบุรีค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็แล้วกันเป็นปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านโอ้โหเถียงกันแบบดุเดือดมากเป็นเจ้าของหมากับตัวผู้เสียหายที่เขาเถียงกันนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เจ้าของหมาคือคนที่ยืนถือร่มอยู่นอกบ้านนะคะ ผู้เสียหายเขาอยู่ในบ้านนะคะในภาพในคลิปนี้อาจจะเห็นไม่ชัด เถียงกันในลักษณะที่ว่า ครับ
เจ้าของหมาทำไมไม่เก็บหมาให้ดีไม่ดูแลหมาให้ดีทำไมให้ออกมากัดคนอื่น แต่เจ้าของหมาก็บอกว่าไม่เห็นจะกัดคนอื่นเลยก็ดูแล อ่า
หมาดีแล้วมันสุดวิสัยหมามันตกใจที่ฝ่ายผู้เสียหายถือไม้ไล่ตีมัน แต่มันมีประโยคที่ฟังแล้วอาจจะจี๊ดหน่อย เช่น ก็ย้ายบ้านไปสิคะถ้าอยู่ไม่ได้ อ่า ทำไมฮะ อุ้ย
หมายถึงเจ้าของหมาบอกผู้เสียหายว่าก็ย้ายบ้านไปสิถ้าอยู่ไม่ได้เพราะเจ้าของหมาเขาอยู่มาก่อน
เราตามเรื่องนี้ให้ค่ะ เราถามเรื่องนี้จากฝ่ายผู้เสียหายก่อนนะคะ คุณน้ำค่ะครับ อืม
บอกว่าต้นเหตุก็คือคืนวันที่สองตุลาคมประมาณสี่ทุ่ม
หมาของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันมากัดขาหลานสาวอายุสิบห้าจนกางเกงขาด
ครับ บ่ายวันต่อมาก็คือเหตุการณ์ในคลิป คุณน้ำบอกกับเจ้าของหมาว่าเนี่ยพาหลานไปหาหมอนะเพราะถูกหมากัด
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าก็แค่ถลอกไม่ใช่เหรอคล้ายกับจะปัดความรับผิดชอบก็เลยปรี๊ดแตกค่ะ
เพราะว่าหมากัดหลานจริงมันไม่ใช่แค่ถลอกถึงจะแค่ถลอกหลานก็ต้องฉีดยากันพิษสุนัขบ้าอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ครับ ก็เลยกลายเป็นเถียงกันนะคะ พอคลิปเผยแพร่ออกไป เมื่อคืนนี้เจ้าของหมามาคุยด้วย
ท่าทีก็อ่อนลงเยอะบอกว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายจะจ่ายเงินค่ารักษาให้
แต่คุณน้ำบอกว่ายังไม่ถอนแจ้งความจนกว่าหลานสาวจะรักษาหายจนแบบให้หายดีซะก่อนนะคะ
เมื่อคืนเขาได้มีการมาเคลียร์นะคะ เขาพูดว่าเขาจะจ่ายค่ารักษาให้ เราก็คุยกันจบตั้งแต่เมื่อคืน
น้าก็เลยพูดกับเขาว่าพี่ควรเก็บหมาให้มันดีกว่านี้เมื่อคืนเราคุยกันด้วยแบบใจเย็นแล้วเขาใจเย็นแล้วเพราะเขาก็พูดเองว่าเขาเห็นคลิปแล้ว เขาก็เลยพูดว่าเขาจะ ป้องกันให้ดีกว่านี้
เมื่อวานเขาก็มาถามน้ำนะคะว่าน้ำแจ้งความแล้วใช่ไหมน้ำบอกอ๋อแจ้งอยู่แล้วค่ะก็พี่เป็นคนบอกให้น้ำไปแจ้งเองนะก็พูดอย่างนี้
คุณน้ำผู้เสียหายบอกว่าถึงจะมาอยู่ทีหลังแต่ก็อยู่หกปีแล้วนะ
แก้ปัญหาแล้วอดทนกับปัญหาหมาเพื่อนบ้านมาตลอดเลยอะ ไหนจะมาอึหน้าบ้านมาส่งเสียงดังเลี้ยงหมาตั้งสิบกว่าตัวครับ
แล้วหมามากัดหลานนี่คือทะเลาะกันเป็นครั้งแรกนะเธอบอกเธอก็ทนมาตลอดครั้งนี้ถึงแม้ว่าปัญหามันจะจบลงด้วยดี
ไม่ได้เห็นแผลของเด็กนี่ว่าถูกกัดยังไง

สุดท้ายก็ยอมรับแล้วว่าผิด
ยอมรับแล้วยินยอมจ่ายค่ารับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายทุกอย่าง ครับ
แต่ผู้เสียหายเอาคลิปไปโพสต์ในโซเชียล
เจ้าของหมาบอกว่าฝั่งเจ้าของหมาก็เสียหายเหมือนกันนะ ด้วยความที่เขาก็รีบพากันไปอ่าไปโรงพยาบาลพอกลับมาเขาก็ไม่ได้เรียกเราเราก็คือมันประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วอะค่ะอะเราก็เข้าบ้านไปพอเช้ามาทางเราตื่นแต่ทางเขายังไม่ตื่นมันก็เลยเป็นเวลาที่สวนกันอย่างนั้น
พี่ขอดูแผลน้องหน่อย ทีเนี้ยเขาก็กรณีขึ้นมาว่า คิดว่าหนูอยากได้เงินพี่เหรอ อ่า ประมาณนี้หนูก็เลยบอกว่าพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้คิดแบบนั้น พี่แค่อยากเห็นเพราะว่าเมื่อคืนที่มันโดนกัดอะมันมืด
พี่อยากจะช่วยเรื่องค่าดูแลค่ารักษาให้นะ
เพราะว่ากรณีนี้หมากัดยังไงของเราก็ผิด
เราเรายอมรับตรงนี้ค่ะ

เราก็พยายามดูแลแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะป้องกันให้มันมากกว่านี้ นี่ค่ะ

เจ้าของสุนัขก็บอกว่าก็ยอมรับผิด
ชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลทุกอย่าง
จะดูแลสุนัขของตัวเองให้ดีขึ้น